พี่พี่แอฟค่ะขออนุญาตถามถึงอุบัติเหตุในกองก่อนเลยที่โพสต์ไป อ๋อ

เรื่องในในคืนเดียวค่ะ

ก็เริ่มจากลื่นล้มก่อนค่ะ

ไม่สงสัยหรือว่าใครแช่งแอฟเนี่ย

ลื่นล้มปกติเลย เท่านั้นเลย

ตอนนั้นใจหายไหมคะว่าแบบว่าอุ๊ยจะเป็นอะไร

เข้ามาช่วยนี่คือใครครับ

ต้องต่ออยู่ในสระว่ายน้ำค่ะ จะขึ้นไม่ทัน
ค่ะก็ก็เป็นพี่ๆที่กองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกประทับใจว่าเออทุกคนแบบ
ใช่อันนั้น
คือคือต่อแรก แล้วก็มีแบบต่อที่สองก็คือหลังจากนั้นก็ก็ลงไปถ่ายต่อค่ะ
แล้วก็โดนกระเบื้องในสระว่ายน้ำบาดที่หัวเข่า
ค่ะ ล้มแล้วยังไปถ่ายต่ออยู่เหรอครับเนี่ย
ล้มถ่ายต่อค่ะกระเบื้องบาดที่หัวเข่าก็ถ่ายต่อค่ะก็แปะพลาสเตอร์แล้วก็ลงไปถ่ายต่อ
ซึ่งจริงแล้ววันนั้นต่อก็เตือนแล้วแบบระวังนะพี่แบบกระเบื้องมันคมอะไรแบบนี้ค่ะ
คือเขาเองก็โดนเหมือนกันแต่ว่าแอฟโดนแบบลึกอะค่ะ
ไม่ชงแล้วปีนี้ดีปีนี้จะดีค่ะปีนี้ปีดี
เอาจริงๆตอนนั้นคิดว่าแบบก็แค่เป็นแผลค่ะก็ปิดพลาสเตอร์แล้วก็แล้วก็ถ่ายต่อ
หลังจากนั้นก็ก็กลับบ้านปกติ ก็วันนั้นถ่ายเสร็จก็ยังแบบนั่งทานข้าวต่อ
ให้สัมภาษณ์ ต่ออีกให้สัมภาษณ์แบบเก็บเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ค่อยกลับบ้านแล้วก็แบบแวะโรงพยาบาลคิดว่าจะไปล้างแผลค่ะ
ก็ไปถึงก็บอกคุณหมอเสร็จสับเลยว่ามาล้างแผลค่ะ
คุณหมอก็พาเข้าห้องผ่าตัดก็แบบทำไมอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเล็กค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันลึกค่ะ

ไม่ติดกันค่ะ ค่ะโอ้รู้ไปหมดแล้วเก่งมากสามเข็มค่ะ กี่เข็มคะเนี่ย ตื่นเช้ามาก็คือระบมเลยใช่ไหมฮะ
ก็ระบมล้มด้วย ค่ะ

มากขึ้นไหมคะ ปกติก็เป็นคน
วังอยู่แล้วค่ะ อันนี้มันก็คงแบบนั่นจริง ๆ เป็นแบบอุบัติเหตุจริงๆ
ค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องไปทำบงทำบุญเพิ่มหรืออะไรยังไงใช่ไหม
ต้องทำไหมอะ ก็คงไม่ขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ แต่ ว่าก็ น้อง ปีใหม่ว่าไงบ้าง
ปีใหม่อะค่ะปีใหม่สนุกเลยค่ะเพราะว่าเขาก็จะคิดว่าแบบ
เขาสนุกเขาได้ล้างช่วยคุณแม่ล้างแผลทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะแบบเป็นคุณหมออะไรอย่างนี้สนุกลูกชอบใจเลย

ล้างแผลให้คุณแม่ทุกวันอย่างเงี้ยเหรอพี่แอฟ ใช่ใช่
ค่ะ เขา มีช่วย ทำแผลมีถามไหมคะว่าแม่เจ็บมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ อ๋อ
เขารู้หมดค่ะ ตอนนี้ถ่ายละครอะไรเขาก็จะแบบขอให้พี่เลี้ยงแบบ FaceTime
ไปให้ดูว่าว่าทำอะไรถ่ายอะไรอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเช็คหมดพี่เปิ้ลอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอะไร
ค่ะ คืออยากรู้ว่าแม่ทำอะไรหรือว่าอยากเห็นพี่ต่อพี่แอฟ เออนั่นน่ะสิก็

รู้จักพี่ต่อรู้จักพี่พี่หมอเหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จัก
รู้จักผู้กำกับแล้วค่ะ มีอะไรก็คุยกับพี่สันแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีแอบกังวลเหมือนกันค่ะว่าปีใหม่จะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เนี่ยค่ะหลังจากที่เราเริ่มปรับวิธีแบบให้เขารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร
เขาก็เขาก็สบายใจก็ไม่ตามแล้วค่ะ

ไปครั้งเดียวค่ะ คือคงไม่ได้ให้ไปประจำค่ะ คือครั้งนั้นไปให้รู้จักว่าคุณแม่อยู่กับใครเขาจะได้ไม่ห่วง
พอเขาไม่ห่วงเขาก็จะได้แบบมีสมาธิทำอย่างอื่น จะทำการบ้านเรียนพิเศษหรือจะเล่นอะไรของเขาเขาก็จะได้ happy
วันหนึ่งต้องทักแบบว่า FaceTime หาคุณปีกี่ครั้งเฮีย อ๋อ
ช่วงพอหลังเลิกเรียนปุ๊บก็มาแล้วค่ะ แล้วก็แบบตอนหลังที่ตลกคือแบบคุยกับพี่สันผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็กล้าคุย
แสดงว่าเขาเขามีแววทางนี้ไหมพี่แอฟมีสนใจงานด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ
จริงๆก็คงเป็นเพราะว่าสนใจว่าคุณแม่ทำอะไรอยู่อะค่ะแต่ว่าเขาก็ ไม่ไม่ได้มีภาพในหัวว่าจริงๆแล้วละครมันมันคืออะไรยังไงบ้างเพราะเขาก็ไม่เคยดูละครแต่
ดูเหมือนน้องตอนนี้เป็นเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวพี่แอฟไปแล้วใช่ไหมครับตัวน้อง คอย
คอยตามค่ะคอยตามเขาก็จะแบบเหลืออีกกี่ฉากคะหม่ามี้อะไรแบบ
ค่ะ คือมีไหมคะที่แบบว่าวิดีโอคอลมาแล้วแม่ไม่ว่างรับแล้วเขามีแบบ ก็เนี่ยแหละค่ะก็ไม่

คุยกับพี่สันค่ะ เพื่อเป็นการยืนยัน
ว่าคุณแม่ยังอยู่ที่กองยังถ่ายไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห่วง ใช่ใช่ค่ะก็ก็จะมีพี่เปิ้ลเลยค่ะคอยรับตลอดค่ะ ห่วงคุณแม่ ถามถามปัญหาแม่และเด็กน้องน้องตอนนี้เด็กๆบอกว่าต้องใส่แมสน้องปีมีปัญหาไหมคะ หรือว่าให้ความร่วมมือดี
เพราะฉะนั้นแบบแอฟคิดว่าเด็กๆจะค่อนข้างง่ายถ้าเกิดว่าทำตามๆกันนะคะคือถ้าเพื่อนส่วนใหญ่ใส่เขาก็จะยอมใส่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ตอนนี้ก็มีไวรัสอีกมันก็เลยแบบยังไงก็ต้องใส่ลูก
คือเราไม่ต้องไปฝึกเพราะว่าที่โรงเรียนฝึกมาให้แล้ว ใช่ค่ะ
เขาเขาก็ยอมใส่ค่ะหรือว่านอกจากวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็ใส่
ค่ะ จริงๆเวลาน้องไปโรงเรียนพี่แอฟเป็นห่วง เป็นห่วง
ค่ะห่วงตั้งแต่ฝุ่นแล้วค่ะเอาจริงๆแต่เราก็ก็ค่อนข้างวางใจ
ในมาตรการโรงเรียนว่าถ้าเกิดฝุ่นเยอะเขาก็จะไม่
ก็สอนค่ะก็ก็ทุกอย่างให้ให้ล้างมือบ่อยๆ
พยายามไม่จับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเด็กก็ค่อนข้างควบคุมตัวเองยาก
คือเราอาจจะให้เขาล้างมือบ่อยๆได้แต่ว่าเด็กอะยังไงก็ชอบจับจมูก
จับตาจับหน้าจับแมสเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ต้องพยายามฝึกฝึกกันไปแต่แอฟก็คิดว่า นะก็เราก็ต้องปรับตัว
ทั้งตอนนี้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กก็ต้องปรับตัวกันไปอะค่ะ
จริงๆตอนนี้ก็ยังออกอยู่แต่เราก็เลือกสถานที่ค่ะ
แล้วก็เลือกกิจกรรมคืออย่างตอนนี้ไปโรงเรียนแอฟยังให้ไปโรงเรียนปกตินะคะ
เพราะว่ายังเชื่อมั่นในมาตรการของโรงเรียนที่จะคัดกรองเด็กที่ไม่สบาย
หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มาโรงเรียนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าวางใจในสมาคมผู้ปกครอง
ว่าเขาก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมว่าถ้าเกิดมีคนในบ้านป่วย
หรือว่าลูกเขาป่วยเขาก็จะไม่พามาโรงเรียน
ตรงนี้เราระวังใจก็เลยยังให้ไปโรงเรียนปกติ
ส่วนนอกนั้นกิจกรรมอื่นๆ ถ้าเป็นบางกิจกรรมที่เด็กมีจำนวนเยอะ
ตอนนี้แอฟก็ให้ปีใหม่หยุดก่อนค่ะแต่ว่าถ้าเรียนพิเศษบางอันที่เด็กไม่กี่คนสอง

เด็กเด็กไปเรียนน้อยลงอันนี้ค่ะ
แต่ก็เลยโอเคก็ปีใหม่ก็ดี
ก็เลยเป็นแค่แบบหนึ่งในสามคนจากเมื่อก่อนเป็นสิบคนอะไรอย่างเงี้ย
คือแอฟก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีคำตอบตายตัวว่าเราจะห้ามทุกกิจกรรมไหม
ก็คงแล้วแต่ดูเป็นจังหวะไปว่าช่วงไหนมันมันรุนแรงหรือไม่รุนแรง

แล้วก็ที่โรงเรียนก็ค่อนข้างให้ข้อมูลเยอะมาก

ยังแบบทำไมลูกต้องตื่นเต้นขนาดนี้

มีอะไรขำๆอะค่ะ เรื่องแบบกินร้อนช้อนกลางอย่างเงี้ยต้องบอกน้องไหมพี่ไปโรงเรียนอย่ากินกับอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อน

ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเล็กๆแล้วค่ะว่าทานอาหารร่วมกับผู้อื่นต้องใช้ช้อนกลาง
อันนี้ในแง่ของมารยาทก็สอนตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
แต่พอตอนนี้แอฟก็เลยบอกว่าเห็นไหม
มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทแต่มันเป็นเรื่องสุขอนามัย
ว่าเราแบบเราจะได้ไม่ติดโรค
อะไรก็แล้วแต่ถึงแม้จะไม่ใช่โควิด
ก็เป็นไข้หวัดธรรมดาเราก็ป้องกันได้

ว่าเอาต่อไปมันจะเป็นขยะเยอะไหมหรืออะไรก็

ก็จะรู้พร้อมคุณผู้ชมเนี่ย
ก็ถามนะแต่ว่าจริงแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่า
ทุกคนนะคะเขาก็คงแบบไม่ใช่จะเริ่มคุยกับใคร
แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังทันที
ก็คงจะต้องศึกษากันสักพักนึง
เมื่อเขาโอเคมั่นใจว่านี่คือคนที่คุยด้วย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ feedback จากตัวพี่แพทเองตอนที่พี่แอฟถามเป็นยังไงบ้างครับเสียการทรงตัวเลยว่าหรือว่าเขิน อืมอืมอืมก็ happy คือสำหรับสำหรับพวกเราอะนะคะ พวกเรานี่หมายถึง ในทีม พิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองทั้งหมดอะไร อืม
ก็ได้ที่เห็นน้อง happy อะค่ะ ช่วงนี้ก็จะดูแบบทำงานกับคน in love อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรแอฟมี
ตุ๋ยอยู่เป็นเพื่อน แอฟมั่นใจว่าอาตุ๋ยจะอยู่เป็นเพื่อนแอฟ ก็ปลอบ ปลอบใจตัวเองอยู่ พี่คะ ถามในถามในมุมแบบว่าที่เป็น single mom เหมือนกันแล้วถ้าอย่างพี่แพทเขาก็เพิ่งเปิดใจให้คนอีกคนนึงอะเนาะในมุมของเราที่เป็นแบบในมุมอย่างเงี้ยเราเราคิดว่า มันเอ๊ะมัน ยากมันง่ายอ๋อค่ะค่ะ ว่า วันหนึ่งจะถึงฉากนี้
ของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อันนี้เหรอ ก็คงไม่คงไม่ง่ายเหมือนแพทหรอก

ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แอฟคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันก็แล้วแต่จังหวะเวลา
เราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันจะเกิดขึ้นไหมหรือเมื่อไหร่ยังไง
ก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับมัน
แต่พี่แอฟก็เปิดใจ move on อยู่ใช่ไหมคะ

ค่ะ

มีค่ะ ดอกไม้ไม่ดอกไม้ปริศนาอะไรเงี้ย อ๋อดอกไม้

ไม่มีปริศนาค่ะไม่มีปริศนา
เหมือนตอนนี้เรายังแบบไม่อยากมีใครใช่ไหม
อยากอยู่กับลูกอะไรอย่างงี้ไหมพี่แอฟ

รู้สึกว่ามันเข้ามาเมื่อไหร่แล้วค่อยคิดละกันว่า
ว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้มันคือเรื่องลูกเรื่องครอบครัว
เรื่องงานที่มันแบบ
แค่นี้ก็ตื่นเต้นทำอะไรไม่ทันแล้ว
Drop นะคะ ขออนุญาตให้นักพิ
ช่างภาพสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเรียนเชิญ
เป็น
นะคะเก็บภาพช่วงท้ายนะคะตอนนี้ของ